มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงประมาณตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
หน้าร้านจิ้มจุ่มหน้าวัดท่ามแก้วตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
คือทางตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าร้านจิ้มจุ่มแห่งนี้นะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายธัญฑรศรีเมฆหมอกถูกยิงถูกยิงเข้าที่หน้านอนเสียชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ
พยานบอกว่าคนก่อเหตุเป็นผู้ชายนะอายุประมาณสามสิบถึงสี่สิบนี่แหละ
ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนสีน้ำเงินใช้ปืนยิงแล้วก็ขับรถกระบะ
มิซูบิชิไทรตันสีเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้มมเจ็ดแปดห้าเพชรบุรีหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ประสานสกัดจับสายตรวจรถยนต์สพเขาย้อยบอกว่าเจอ
เจอรถคันนี้ที่แจ้งก็เลยสกัดจับนะคะควบคุมตัวผู้ต้องหาได้สองคนนะคะ
นายชิดนรงค์คนนี้เป็นคนขับรถกับอีกคนนึงนายสมภพนะคะ
นั่งมาด้วยกันแล้วก็เจอปืนจุดสามแปดซุปเปอร์ด้วยนะคะ
นายชิดนรงค์กับนายสมภพสุดท้ายเนี่ยก็ยอมรับสารภาพว่ามีส่วนร่วมในการก่อเหตุ
ในส่วนของนายสมภพรับสารภาพเลยว่าเป็นคนยิง
แต่ชิดนรงค์ปฏิเสธตัวเองไม่ได้ยิงแต่ว่าอยู่ร่วมด้วยในเหตุการณ์
จากการสอบสวนทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะตัวผู้ตายกับเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปกินอาหารที่ร้านนี้นะคะ
อยู่ดีมีวัยรุ่นเป็นผู้ชายสามคนผู้หญิงสองคนขับรถกันมาสองคัน
พอกินอาหารกันเสร็จกำลังจะเดินออกจากร้านมองหน้ากัน ทะเลาะกัน
คนก่อเหตุไปเรียกเพื่อนมาช่วยค่ะแล้วก็ใช้ปืนกระหน่ำยิงนายธัญฑร
สี่นัดซ้อนจนเสียชีวิตแล้วก็ขับรถหลบหนีไปคือยิงเข้าหน้าเขาเลยนะคะ
เข้าหน้า๓นัดเข้าที่คอซ้ายอีกนัดหนึ่ง
พลตำรวจรีเทียนชัยคามปโสผู้บังคับการตำรวจภูทรเพชรบุรีบอกว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็วิทยุให้เจ้าหน้าที่สกัดจับผู้ก่อเหตุ
ชั่วโมงเท่านั้นตำรวจภูทรเขาย้อยสกัดจับรถกระบะคันที่ก่อเหตุได้
จับกลุ่มผู้ก่อเหตุสองรายนะคะที่บริเวณด้านหลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ริมถนนพระรามสองในพื้นที่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองสมุทรสงคราม
สองคนนี้ก็คือนายสมภพสุวรรณสิริอายุสามสิบห้าปี
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนนึงที่ชื่อว่านายเอกคนนี้เนี่ยไม่รู้นามสกุลนะคะ
ขับรถเก๋งหลบหนีไปได้
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหากับทั้งสองคนนี้ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นายสมภพถูกแจ้งข้อหาเพิ่มมีปืนและกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เพราะว่านายสมภพเนี่ยรับสารภาพว่าปืนนี้เป็นของเขาแล้วก็รับสารภาพว่าเขาเป็นคนยิงด้วยนะคะ
แต่ว่านายชิดนรงค์ยังคงให้การปฏิเสธอยู่แต่ว่าก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน
สาเหตุเบื้องต้นก็คือทั้งสองฝ่ายเคยทะเลาะกันมาก่อนค่ะในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแล้วก็บังเอิญไปเจอกันที่ร้านจิ้มจุ่ม
มองหน้ากันเขม่นกันทะเลาะกันอีกรอบทีนี้ชักปืนยิงอีกฝ่ายจนเสียชีวิตเลย
กล้องมีอะไรบันทึกภาพไว้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว

นั่ง ขึ้นชิ้นส่วนกันที่ที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็ ครับ
พอควบคุมตัวได้นะคะก็นำตัวนายสมภพมือปืน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุ

แล้วก็ควบคุมตัวกลับไปสอบสวนเพื่อดำเนินคดี
ล่าสุดตำรวจเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลจังหวัดเพชรบุรีออกหมายจับผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน
ที่บอกว่าชื่อในเอกไม่ทราบนามสกุลนะคะ
คนนี้ขับรถเก๋งสีดำร่วมก่อเหตุแต่ว่าหลบหนีไปได้
คาดว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีได้เร็วนี้นะคะ